ขยับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดฮะเกิดเหตุสลดปนสยองเจ้าของรถเกี่ยวข้าวครับ
เติมน้ำมันอยู่ดีปรากฏว่าใครก็ไม่รู้พุ่งมาชนพุ่งมาชนแรงมากฮะ
ขาขาดไปข้างหนึ่งกระโหลกเปิดอีกต่างหากครับ นี่คือรถคัน ที่ชน อื ม
ชนสนั่นหวั่นไหวขนาดไหนยังไม่ต้องดูผลนะดูจากต้นตอก่อน
สภาพด้านหน้ารถยับเยินล้อหลุดไปหมดแล้วฮะเหตุการณ์นี้ไปพุ่งชนคุณวิชัยกาศรีใส
อายุหกสิบปีลุงวิชัยเนี่ยแกเป็นเสียรถเกี่ยวข้าวชนสุดสยองขาขวาขาดเลย
นับตั้งแต่หัวเข่าลงไปปลิวหายไปเลยฮะแล้วก็กระโหลกเปิดด้วยกับเหตุการณ์นี้
เป็นพิกัดที่เกิดเหตุถนนทางหลวงชนบทสายบ้านหนองทัพไทยบ้านวารีสวัสดิ์
คนขับไปไหนล่ะคนขับรถกระบะชื่อว่าสันใจชื่อนะฮะ
สันใจคิมงูเหลือมอายุ สี่สิบหก ปี บาดเจ็บเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำส่งโรงพยาบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำนายสันใจเนี่ย
กันตอนที่เอาตัวของนายสัญใจออกจากรถคันที่ชน
ให้เขารักษาก่อนแต่สามารถเอาผลเลือดเนี่ยมายืนยันในเรื่องของการวัด
ปริมาณแอลกอฮอลในเลือดได้

ชนทั้งรถคือรถของสันใจเนี่ยไปชนทั้งคุณวิชัย
และชนรถของคุณวิชัยด้วยเหตุการณ์นี้ก็คือกระบะคันนี้เป็นของคุณวิชัย
เติมน้ำมันอยู่มีถังน้ำมันสองร้อยลิตรฮะ
คุณวิชัยเนี่ยกำลังกำลังถ่ายน้ำมันสองร้อยลิตรมาใส่กระป๋อง
เพื่อจะเอาน้ำมันในกระป๋องไปเติมรถเกี่ยวข้าว
แต่ในระหว่างที่กำลังเติมน้ำมันอยู่ดี
รถของนายสันใจพุ่งมาจากไหนไม่รู้ชนนายวิชัย
จนกระทั่งบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดี๋ยวให้นายสันใจเนี่ย
ไปรักษาตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วจะมีการแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีตามกฎหมายอีกทีนี่คือเหตุสุดสยองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ